ผู้หญิงวัยกลางคนจะติดโควิด
ก็เธอก็รับผิดชอบนะ

โรงพยาบาลทำอีท่าไหนไม่รู้บอกกลับไป ไม่รับรักษา ไปนั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ อ้าว ค่ะ

นี่เกิดขึ้นที่ชนบุรีครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับศูนย์ประสานงานชุมชนพัทยาใต้พัฒนา

นายสิทธาพรเทวศักดิ์
ท่านเป็นรักษาการผู้อำนวยการศูนย์เนี่ยนะครับ
ไปช่วยเหลือนางสาวบีเป็นชื่อสมมุตินะอายุห้าสิบปี

มาอาศัยทำมาหากินรับจ้างอยู่ในเขตเมืองพัทยา
เธอนั่งร้องไห้อยู่ริมถนนมีกระเป๋าสะพายใบเล็กนะฮะ
อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวเนี่ยวางอยู่ข้างตัวเธอนี่แหละ
เรื่องต้นทราบว่านางสาวบีเนี่ยนะนั่งวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านนาเกลือเมืองพัทยา
แต่ถูกปฏิเสธการรักษาก็ต้องหอบสัมภาระ

จากนั้นชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์นะครับ
รับไม่ได้กับพฤติกรรมของทางโรงพยาบาล
ไปเลยไปพิสูจน์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปติดต่อที่โรงพยาบาลนั้น

ไปคุยให้ถูกถูกตอบกลับมาเหมือนกัน

พลเมืองดีก็อัดคลิปการสอบถามกับโรงพยาบาลเอาไว้ด้วย
ทำให้เวรเปรย์เนี่ยพอเห็นอย่างนั้นไม่พอใจ
โวยวายใส่พลเมืองดีซะนะครับ
จากการสอบถามนางสาวบีผู้ป่วย
เธอเล่าบอกว่าเธอตรวจหาเชื้อโควิดด้วยตัวเอง

มันเกิดการระบาดระลอกใหม่อย่างหนัก
เธอมีไข้เธอไม่สบายนะฮะไม่จะ

ไงไหมครับในเมื่อเรารับผิดชอบต่อสังคมเรารู้ว่าเรา ติดเชื้อไวรัสโควิดแล้วเราไปโรงพยาบาลเราได้รับการ

ดีค่ะอยากให้เขาดูแล
ดูแลคนมากกว่านี้ประชาชนมากกว่านี้ค่ะ
ทางให้ประชาชนดูแลเช็คโควิดนะคะ โอ้โห เข้าใจจิตใจเลยอะ นะฮะเอาละยังเคราะห์ดีนะครับที่
ให้เธอได้กินประทังชีวิตไปก่อน
แล้วก็ประสานไปยังในอำเภอบางละมุง
ท่านก็แหม่ดีนะหาที่กักตัวให้ช่วงกลางคืนนี้นะครับ
และช่วงเช้าก็ส่งตัวไปรักษาตามระบบแล้วนะครับ